แม่พอท่านนายกรวมทั้งคอรมอลเขาจะไปประชุม
ไกลเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นการตื่นตัวเรื่องของการเตรียมพร้อมพื้นที่รองรับ
นายกเขาก็สั่งไปจัดการเรื่องของ
การปลูกสิ่งปลูกสร้างลุกล้ำแม่น้ำหน่อยดีไหม
แล้วก็เตรียมพร้อมในการต้อนรับการประชุมคอรมอสัญจร
เพราะว่าจะไปกันสักวันรอยกระทงวันจันทร์อังคาร
แต่ภาพที่เห็นคือเห็นไหมมันเป็นลำน้ำสำคัญในจังหวัดกาญจนบุรี
ก็จะมีชาวบ้านเขาชอบสร้างเรือนแพร่ในน้ำกัน

การลุกล้ำลำน้ำโดยที่ก็ผิดกฎหมายแหละค่ะเนี่ยฮะ
เต็มไปหมดเลยพอมาหนึ่งหลังมันก็มาเป็นสิบหลังยี่สิบ
หน้านี้เพิ่งจะโดนจับไปเองสองหลังใหญ่ที่ดัง
ถูกต้องนะฮะนายกก็เลยสั่งการให้ทางจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย
หาแนวทางแก้ไขปัญหาหน่อยดีไหม
อย่างที่เห็นภาพมุมสูงเนี่ยมันมีสิ่งปลูกสร้างบ้านเรือนเนี่ย
ล้ำแม่น้ำเยอะจังเลยโดยเฉพาะแม่น้ำแควร์ใหญ่

ในอำเภอเมืองกาญจนบุรีเปิดเผยว่าได้แก้ปัญหาผู้ประกอบการแพร่ท่องเที่ยว
ที่เอาแพร่ไปจอดรับนักท่องเที่ยว
บริเวณริมแม่น้ำแควร์ใหญ่อย่างหนาแน่นจนทำให้มองไม่เห็นสายน้ำเลยคือมันไม่สวยอะ
มันบดบังทัศนียภาพธรรมชาติที่สวยงามของแม่น้ำแควร์ใหญ่
จุดรับส่งนักท่องเที่ยวอย่างถาวรให้จอดจุดนั้นจุดเดียว

บริเวณดังกล่าวกลับขึ้นมาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เหมือนเดิม

แล้วก็เป็นจุดบรรจบของแม่น้ำทั้งสามสาย

แล้วก็บอกว่าจังหวัดนั้นมีการเตรียมสร้างที่พักอาศัย
ลักษณะเป็นที่พักอาศัยชั่วคราว
เป็นชั้นเดียว หก คูหาคูหาละ สิบ ห้องรวม หกสิบ ห้อง
แล้วก็เตรียมพร้อมจัดให้มีระบบสาธารณูปโภค
ให้แก่รัศดรผู้ที่มีผลกระทบคือ
คนที่อยู่ในแพร่ไม่ได้ไปอยู่ข้างบนนี้ซะ
หรือถอนสิ่งปลูกสร้างซะแล้วก็มาอยู่ข้างบนซะ
โดยวันนี้แหละก็จะมีการประดมพล
การจัดระเบียบแม่น้ำแควร์น้อยแม่น้ำแควร์ใหญ่แม่น้ำแม่กรอง
เพื่อที่จะเกิดความเป็นระเบียบสวยงาม
รับคอรมอสัญจรที่จะไปประชุม สิบเอ็ด และ สิบ
พฤศจิกายนนี้ที่จังหวัดกาญจนบุรีและราชบุรีนั่นเองนะครับ